คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ยังคงช่วยกันตามหานะคะ
เด็กชายพาคินคิดตลอดหนูน้อยอายุหนึ่งขวบหกเดือนนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเฟซบุ๊คของสถานีตำรวจภูทรท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
เขาโพสต์เอาไว้ว่าน้องพาคินเนี่ยหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนช่วงเวลาหกโมงเย็น
แสสุดท้ายก็คือน้องพาคินนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับสุนัข
แม่เนี่ยทำกับข้าวอยู่แม่ออกมาอีกทีอ้าวไม่เจอลูกแล้วไม่เจอเด็กชายพาคินแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันค้นหานะคะหลักก็คือในคลองชลประธาน
เพราะว่าคาดว่าน้องพาคินน่าจะพลัดตกลงไป
ก็ค้นหากันอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็วันที่สามแล้วก็สามวันแล้วนะคะ
ไร้วี่แววอะค่ะนายโชคชัยพ่อของน้องพาคินบอกว่า
ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจก็ให้น้ำหนักไปว่าลูกอาจจะตกน้ำ
แต่มันมีอุปสรรคเยอะนะคะในการค้นหาก็คือคลองชลประธานระดับน้ำยังสูงอยู่
ใต้น้ำมีแอ่งเยอะเลยหลายจุดนะคะน้องอาจจะไปติดอยู่ข้างล่าง
หรือไม่ก็กระแสน้ำพัดไปไกลก็ภาวนาอยากจะพบตัวลูกให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนแม่ของน้องพาคินนางอารยาก็บอกว่าวันเกิดเหตุทำกับข้าวอยู่หลังบ้านค่ะ
น้องพาคินเล่นอยู่ลานดินหน้าบ้านผ่านไปสักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที
เสียงเงียบไม่ได้ยินเสียงลูกก็เลยเดินออกมาดูไม่เจอ
ตามหาก็ไม่เจอก็เลยไปแจ้งตำรวจคาดว่าน้องน่าจะเดินตามสุนัขออกมา
แล้วก็มาถึงคลองชลประธานก็เลยกลัวว่าน้องอาจจะตกน้ำลงไป
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะก็พยายามคิดว่าเอ๊ะหรือหรือน้องยังมีชีวิตอยู่น่ะ
ใครพาไปหรือเปล่า หรือใครลักพาตัวไปหรือเปล่า
บใดที่ยังไม่เจอแม่บอกว่ายังมีความหวังว่าน้องยังมีชีวิต
อยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยกันหน่อยนะคะใครเห็นใครเจอโทรแจ้งหน่อยหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะคะ
หรือใครที่พาน้องไปเนี่ยพาน้องส่งมาคืนเถอะ
คือเราหาในน้ำมาสองวันแล้วอะถ้าเกิดว่าน้องตกน้ำจริง
เราก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างของน้องบ้าง
คือเขาก็หายาวเขาก็หาตามของเขาคือสุดของเขาแล้วไงเขาก็ไม่เจอ
คือมีเคสที่ว่าเด็กจมน้ำแล้วเขาไปเจอเราก็ไม่เจอ
ที่เขาเคยเจอค่ะเราก็ไม่เจอน้องเราก็ คือเราก็เลยว่าน้องจะโดนคนเอาไปเยอะที่สุด ยังไงก็ ต้องหาให้น้องให้เจอไม่รู้ว่าจะเจอยังไง ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่ม หมดความหวังอะ

ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ได้ กลับมาจะได้ไปทำพิธีตามศาสนาต่อไป

ก็แค่มาคืนเฉย ก็ถือว่าพาน้องไปเที่ยว ก็กลับมา

สำหรับการค้นหานะคะก็เริ่มตั้งแต่สามทุ่มของวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
จนถึงตีสามต่อด้วยวันที่สองเมษายนก็คือหาต่อเนื่องนะคะ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาในคลองชลประธานเป็นหลัก
ก็หากันอย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันวันนี้ก็ตลอดทั้งวันเหมือนกัน
อาสากู้ภัยจุดท่ายางนายพงศกรธมพนพร
บอกว่าหลังจากน้องพาคินหายตัวไปสามวันแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ยังระดมกำลังเป็นร้อยกว่าชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกันแบ่งกำลังเป็นชุดชุดตลอดทั้งวัน
วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
แล้วก็หลังจากนั้นยุติการค้นหา
เริ่มค้นหากันตั้งแต่หน้าบ้านของน้องอะค่ะ
ตลอดเส้นทางคลองชนรับประทานสายสามไปถึงแยกท่ายาง

อุปสรรคก็คือมีแอ่งมีช่องปูน
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่น้องไปติดค้าง

อาจจะเป็นไปได้ว่าติดค้างอยู่ตามแอ่งตามช่อง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไม่ค้นหาทางน้ำแล้วนะคะ
จะเปลี่ยนไปค้นหาทางบกบ้าง

เริ่มจากรอบบ้านของน้องพาคินก่อนค่ะ
การค้นหาในทางในด้านด้านทางน้ำเนี่ยครับ
ก็คิดว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับ
ระยะเวลาสี่สิบกว่าชั่วโมงนี่ก็อยู่ในน้ำกัน
ค้นหาทั้งฝ่ายของทางกรมชลประทานที่ ปิดน้ำให้เราแล้ว
แล้วก็ทางด้านอาสากู้ภัยที่ลงค้นหาตลอดเส้นแนว
ไม่ว่าจะคลองคลองเส้นนี้หรือว่าทางแยกเนี่ยครับ
ก็ถ้าเกิดว่าทางน้ำเนี่ยเราหาไม่พบ
ก็อาจจะต้องยกเลิกภารกิจของทางด้านทางน้ำไปก่อนนะครับผม
ด้วยความที่ทางครอบครัวก็ยังมีความหวังว่าน้องน่าจะรอดชีวิตนะคะ
ดังนั้นถ้าใครพบเห็นน้องนะคะน้องพาคินคนนี้

ส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ก็คือช่วยลดระดับน้ำจะได้ค้นหาได้ง่ายมากขึ้น

ระยะทางจากหน้าบ้านไปจนถึงแยกท่ายางสี่กิโลนะคะ
วันนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกอาชวินบุญธรรมเจริญ
ผู้กำกับการสพท่ายางจังหวัดเพชรบุรีก็มาร่วมระดมกำลังออกค้นหา
ในสวนมะม่วงรอบบ้านก็ยังไม่เจอ

เพื่อช่วยตรวจสอบถ้าหากว่ามีใครพาน้องไป
หรือว่าเป็นกรณีเรื่องของการลักพาตัวเด็กนะคะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็มาให้กำลังใจครอบครัวของน้อง
อำนวยความสะดวกให้ในทุกอย่าง
ก็จะช่วยกันออกค้นหาน้องพาคินอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่หมดหวังนะคะ ตัวนิดเดียว